สวัสดีครับผมข้าวใส่ไข่ สวัสดีค่ะ สด ใหม่ และให้เยอะ
มาเจอกันวันฝนจะตกเนอะ ขอให้มันตกเถอะ ไม่จะตกนะคะตก
ตกอีกแล้วเหรอทำไมอะ ที่ผ่านมาเนี่ยคือวิภาวดีลงทางด่วนยังตกอยู่เลย
พอเลยมาใกล้ใกล้จะไทยรัฐทีวีข้างหน้านี้หยุดเฉย อืมฝนตกไม่ทั่วฟ้า
แต่เมื่อคืนตกหนักหน่วงมากค่ะพี่แถววัดแก้วน้ำท่วมอยู่แล้วค่ะ
ลาดพร้าวเมื่อคืนนี้หนักมากบ้านนี่คือถล่มต้นมึงต้นไม้ละ
นี่ระนาดหมดเลยบ้านหนูอะ ตกเปล่าวะแถวนี้ตก โอ้โหแม่บ้านแม่เสาเข็มลึกขนาดนั้น
เออมันไม่มีฝนตกจริงนะ แสดงว่าฉันยัง virgin เนาะปักตะไคร้สำเร็จอยู่ ฝนมันไม่ตกอะไรอย่างเงี้ย virgin virgin.
จริงต้องบอกว่าในหลายประเทศนะคะตอนนี้เนี่ยสถานการณ์โควิดอยู่แบบขาขึ้นกันค่อนข้างเยอะ
ถ้าอย่างเกาหลีใต้เองตอนนี้นะคะสถานการณ์คือช่วงสองวันก่อนนี้มีคนติดเชื้อวันละประมาณ เจ็ดหมื่น คน
วันนี้ลงมาหน่อยหนึ่งเป็นห้าหมื่นต่อวันนะพี่นะ
เพราะเขาคาดการณ์อยู่แล้วว่าช่วงนี้เป็นแบบอากาศหนาวอะค่ะในหลายประเทศเนี่ยอากาศไม่ได้พูดถึงบ้านเรา ไม่ใช่บ้านเราเนาะ
หมายถึงว่าหลายประเทศตอนนี้เนี่ยเขาก็อากาศเขาก็หนาวเย็นอย่างนี้โควิดมันก็กลับมาอีกระลอกนึง
แม้กระทั่งอย่างในประเทศไทยเองอะค่ะคือหมอยงเองก็มีการออกมาเปิดเผยบอกว่าเชื้อโควิด สิบเก้า เนี่ยมันติดต่อกันแบบง่ายขึ้น
ถ้าสังเกตตอนนี้คนใกล้ตัว ก็จะแบบติดเชื้อ โควิดกันมาหรือว่าถ้าเราเห็นข่าวตอนนี้ที่แบบบางคนเสียชีวิตที่ห้องพักเอ่ยที่บ้านพักเอ่ยติด กันเยอะ
ก็จะเข้ามาแทนที่อยู่แล้วอันนี้เป็นแบบวัฒนาจักรของเขา
สำหรับเรื่องของความรุนแรงของโรคเนี่ยมันลดน้อยลง
เนื่องจากว่าเราเนี่ยมีภูมิมากขึ้นอยู่แล้ว
ภูมิไม่ว่าจะเป็นจากวัคซีนเองหรือภูมิจากบางคนที่แบบว่าติดเชื้อโควิดมาแล้วอย่างนี้ค่ะ
ร่างกายของคนทั้งหมดรู้จักเชื้อไวรัสตัวนี้
แล้วก็เมื่อเกิดการติดเชื้อก็จะทำให้อาการของโรคมันลดลง
ยกเว้น คนที่มีร่างกายแบบเปราะบางการหลีกหนีจากไวรัสตัวนี้
ต่อไปก็จะทำได้ยากขึ้นโดยเฉพาะมีการผ่อนปลน
แล้วก็เรื่องของการดำรงชีวิตนะปัจจุบันนี้เราเข้าสู่ภาวะปกติอะค่ะ
แนวทางการปฏิบัติที่คุณหมอเขามีการแนะนำออกมามีเจ็ดข้อด้วยกัน
ข้อที่หนึ่งบอกว่าต้องทำร่างกายให้แข็งแรง
ออกกำลังกายสม่ำเสมอนอนพักผ่อนให้เพียงพอ
รับประทานอาหารที่เป็นประโยชน์แล้วก็มีคุณค่า
ดูแลเรื่องของสุขภาพอนามัยความสะอาด
กินร้อนช้อนกลางล้างมือยังต้องทำอยู่

กลางก็ช้อนใครช้อนมันดีกว่าแยกกล่องดีกว่าไหม

ข้อที่สองบอกว่าสร้างภูมิต้านทานต่อเชื้อโควิด สิบเก้า
ด้วยการรับวัคซีนอย่างน้อยสามเข็ม
ก่อนหน้านี้จริงเขามีการออกมาบอกเรื่องของการที่รับวัคซีนเข็มกระตุ้นนะคะ
ต้องห่างอย่างน้อย๑๒๐วันใช่ไหมคะ
ช่วงหลังเนี่ยหลายๆประเทศบอกเลยบอกว่าวัคซีนเข็มกระตุ้นเนี่ยเก้าสิบวันคุณฉีดได้ละ อ๋อเหรอ

ไม่แล้วเราจะไปฉี่ที่ไหนตอนนี้เขาปิดกันแล้วไม่ใช่เหรอ
ก็เอกชนก็ยังมีค่ะโรงพยาบาลเอกชนก็มีเข้าไป ไม่เสียตังค์ได้
พี่ฉีดล่าสุดคือประมาณมกรากุมภา
อ่าส่วนใหญ่ก็จะเป็นแบบนั้นเพราะว่า
คำถามคือตอนนี้อยากให้ฉีดวัคซีนแต่มันต้องง่ายขึ้นถูกต้อง
แต่หมายถึงว่าขอไปอยู่ตามคลินิกหรืออะไรเหมือนอย่างนี้ได้ไหม

เพราะตอนนี้ไอ้ศูนย์ฉีดวัคซีนเขาค่อยไล่ปิดไปแล้วอะ

ฮะ พี่เจอน้ำหรือเปล่า
มีพนักงานพี่คนหนึ่งเป็นเป็นคนทำเนี่ยเป็นคนที่คุมเรื่องของของห้องคอนโทร
อะไรอย่างเงี้ยคือเมื่อวานนี้ตรวจไม่เจอนะ
วันนี้ตื่นมาปวดเมื่อยตามตัวไม่เจ็บคอแต่เป็นโควิด อืม
อาการแต่ละคนไม่เหมือนกันเนอะ รอบแรกไม่เจ็บตัวไม่ไม่ไม่เจ็บคอ
ไม่อะไรเลยไม่มีอาการเลยเลยปวดตัวแต่เป็นโควิด
เหมือนไม่สบายตัวอย่างนี้ใช่ไหมคะ ก็โทรถามนางว่าเป็นไงบ้างลูกวันนี้
ไม่มีอะไรหรอก เสียงแหบนิดหน่อยค่ะ ไม่มีอาการใช่ไหม
กินยาไหมอะไรนะคะเขากินยาไหมก็ไปไปที่โรงพยาบาลก็คือหมอเขาก็จัดให้ตาม
อาการเฉยเฉยเขาจ่ายตามอาการเป็นไข้ป่ะคะไม่มีเออเนี้ย
บางคนก็ไม่มีไข้ไม่มีอะไรเลยด้วยอะ นี่ตอนนี้พี่ปวดตัวพี่จะเป็น
หรือเปล่าไม่รู้ อืมพี่อาจจะเมื่อย พี่อาจจะเป็นเพราะว่าพี่อาจจะรับเชื้อ
จากวิกที่ใส่ตอนกลางวัน วิกนั้นอาจจะรับเชื้อมาวิกที่กัน
วิกบัวผันอะ ก็จิ พี่ก๊อจิอะ พี่หนุ่มก็เช็คไป
คุณหมอบอกต่อบอกว่าอย่างนี้คือรับวัคซีนอย่างน้อยสามเข็มนะคะ
แล้วก็ใครที่รับเข็มสุดท้ายแล้วก็ติดเชื้อมาแล้วเกินหกเดือนเนี่ย
ควรจะต้องไปรับแล้ว คือคุณจะอยู่ใน อุ้ยตอนนี้หกเดือนเกินแล้ว
กลุ่มเสี่ยงควรจะได้รับวัคซีนเข็มกระตุ้นเป็นอย่างยิ่ง
หรือใครคิดว่าตัวเองเนี่ยเสี่ยงกับการติดโรคแบบง่ายอะค่ะ
ก็สมควรที่จะได้รับการฉีดวัคซีนป้องกันอย่างเช่นบุคลากรด่านหน้า
เป็นต้นนะคะสามหลีกเลี่ยงการไปในที่แออัดคนหมู่มาก
ถ้าจำเป็นเนี่ยก็ต้องไปก็ต้องปฏิบัติตัวอย่างเคร่งครัดในการป้องกัน
คนปกติแข็งแรงเนี่ยไม่มีความจำเป็นต้องตรวจ เอ ที เค อย่างเช่นจะไปโรงเรียน
หมอบอกว่าไม่ต้องตรวจก็ได้ สี่เมื่อมีอาการต้องสงสัยโรคทางเดินหายใจ
ควรได้รับการตรวจวินิจฉัยอย่างเช่นการตรวจ เอ ที เค ค่ะได้รับการดูแลรักษาอย่างเหมาะสม
แล้วก็ป้องกันการกระจายเชื้อไปสู่ผู้อื่นด้วย ห้า เมื่อติดเชื้อหรือป่วย
ควรจะดูแลรับการรักษาอย่างเหมาะสมเก็บตัวอย่างน้อยห้าวัน
ป้องกันการแพร่กระจายไปสู่ผู้อื่นหลังจากนั้นถึงแม้ว่าจะออกสู่สังคม
ก็ควรจะป้องกันโรคต่ออีกสักห้าวันค่ะหกอาการที่ยังคงอยู่หลังโควิดสิบเก้า
ก็คือลองโควิดเนี่ยจะเกิดขึ้นในสัปดาห์แรก
แล้วส่วนใหญ่จะหายไปเอง ส่วนใหญ่ก็จะเป็นอาการที่เกี่ยวกับความรู้สึกค่ะ
โดยที่ตรวจไม่พบพยาธิสภาพจึงไม่จำเป็นที่จะต้องไปตื่นกลัว
อย่างที่มีการให้ข่าวกันคุณหมอบอกประชากรส่วนใหญ่เนี่ยนะคะ
ก็มีการติดเชื้อไปแล้วหรือว่าป่วยไปแล้วประมาณเจ็ดสิบนะคะ
ร้อยละเจ็ดสิบส่วนใหญ่เกือบทั้งหมดก็ใช้ชีวิตกันอย่างปกติก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรกัน
ชีวิตต้องเดินหน้าต่อไปนี่ข้อที่เจ็ดสำคัญ
ในภาวะปัจจุบันแบบนี้ไม่ควรให้โควิด สิบเก้า มาเป็นอุปสรรคในการดำเนินชีวิตกันแล้วนะคะ
ซึ่งอธิบดีกรมควบคุมโรคก็มีการพูดถึงโควิด สายพันธุ์โอมิครอนนะคะ
กลางปีแล้วก็แพร่กระจายไปหลายประเทศเลย
ซึ่งใช้จับกับตัวรับในเซลล์ของมนุษย
แล้วมันก็เกี่ยวข้องกับการหลบภูมิคุ้มกันนี่แหละค่ะ

ดังนั้นการที่เราพบผู้ป่วยเพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็ว
ก็คือบ่งชี้เลยว่ามันมีความสามารถในการแพร่ระบาด
แต่ยังไม่มีรายงานความรุนแรงที่เกิดขึ้นจากเชื้อตัวเดิม

รับยาต้านไวรัสคุณหมอบอกว่ามันก็ช่วยได้อยู่
แต่ตอนนี้ยามันหาซื้อง่ายขึ้นแล้วถูกแล้วเนาะแองจี้มันหาซื้อตาม
ดีกว่า แต่หลายคนก็บอกยามันไม่พอนะ แต่ว่า ฟ้าทลายโจรเนี่ยเป็นหลัก หรือแม้กระทั่งวัคซีนเองเนี่ยก็เอาจริงตอนนี้ก็ไม่ได้หาได้ง่ายๆ นี่บอกเลยนะคะ
ว่ารัฐบาลมีความพร้อมที่จะฉีดวัคซีน

แล้วก็อยากให้ทุกคนออกไปฉีดวัคซีนด้วย

แต่มันต้องเสียเงินไง แต่เสียเงินโอเคเขา

นี่จริงในต่างประเทศเขาฉีดวัคซีนรุ่นใหม่กันแล้วนะคะ
ก็ใช่ไงไปซิงคโปร์ก็ได้ฉีดวัคซีนรุ่นใหม่แล้ว

อย่างฮ่องกงอะอยากจะไปฮ่องกงมากเพราะมันใกล้บ้านอย่างเงี้ย
ไปถึงปุ๊บสามวันแรกเขาไม่ให้ออกจากโรงแรมนะ
จะกินอะไรก็ต้องกินอยู่ในโรงแรมนะ
จนกว่าจะต้องตรวจ สามวันผ่านไปก่อน
นะ ญี่ปุ่นเองก็บอกยอดก็เป็นหลักหลักแสน
ญี่ปุ่นคนเดินทางไปเที่ยวเยอะมากนะคะ
ถ้าใครเห็นในโลกออนไลน์เราจะเห็นภาพของคนไปในสถานที่ท่องเที่ยวอะ
อันที่เป็นตัวอาราชิมาย่าที่เป็นแบบไผ่อะค่ะ
โอ้โหคนเดินแบบตุ๊ดติดกันแบบเห็นแต่หัวคนคนไปเที่ยวกันเยอะมาก
แต่ตอนนี้เขาบอกว่าการแพร่ระบาดโควิดก็หนักเลย
เขาก็มาลุ้นกันว่าเฮ้ยมกรานโยบายญี่ปุ่นจะเป็นยังไงกันด้วยซ้ำไป
อีกหนึ่งเรื่องกัญชาฮะนะฮะอย่างที่เมื่อวานสภาล่ม
เชิญครับ วัคซีนมันได้เสรีเหมือนกัญชาเปล่ามันเลยมีน้อยกว่า
อีบ้าเออจริงวัคซีนควรจะเสรีเนอะเหมือนกัญชาเนี่ยแหละ
ซึ่งเมื่อวานนี้นะฮะ สภาล่มยังไม่ได้พูดถึงเรื่องกัญชากันในสภาเลย
สภาล่มก่อน คุณอนุทินชาญวีรกูลนะฮะรองนายกรัฐมนตรี
รัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขเนี่ย ได้ตอบกระทู้สดในสภาผู้แทนราษฎร
โดยนายสุประชัยใจสมุทรเนี่ยสสบัญชีรายชื่อพักภูมิใจไทยเนี่ย
เขาได้ตั้งกระทู้สามคำถามเกี่ยวกับการดำเนินนโยบายกัญชาของรัฐบาล
ว่าเป็นนโยบายกัญชาเสรีจริงหรือไม่นะครับ
เหตุใดต้องปลดกัญชาออกจากเป็นยาเสพติดจะมีแนวโน้มป้องกันการใช้กัญชาที่ผิดกฎหมาย
ค่ะเด็กบอกอ้าวตำรวจไม่รู้เหรอ
กัญชามันเสรีแล้วไม่ผิดกฎหมายเด็กว่าอย่างนั้น
คุณอนุทินก็ได้ตอบกระทู้ดังกล่าวว่า
รัฐบาลเนี่ยมีนโยบายกัญชาเสรีแต่เป็นเสรีแบบมีการควบคุมฮะ
ซึ่งรัฐบาลเนี่ยมีนโยบายคืนสมุนไพรกัญชาและภูมิปัญญาชาวบ้านเนี่ย
ให้ประชาชนให้ใช้ประโยชน์
โดยมีกำหนดนะฮะมีกฎหมายกำกับพร้อมกับกล่าวถึงรายละเอียดนโยบายเร่งด่วน
ของสี่รัฐบาลที่ระบุว่าเป็นการต่อยอดภูมิปัญญาแล้วก็ความรู้ของปราชญ์ชาวบ้าน
แล้วก็สร้างนวัตกรรมใหม่ แล้วก็ผลิตภัณฑ์เกษตรแปรรูป
รู้ว่าเสรีแต่เรายังไม่รู้เลยมันใช้ยังไงไง

รวมทั้งตอนนี้สิ่งหนึ่งคุณอนุทินเขาให้ความมั่นใจนะฮะว่า
จะต้องมีการศึกษาวิจัยแล้วก็พัฒนาเทคโนโลยีเนี่ย
การใช้กัญชากัญชงแล้วก็พืชสมุนไพรในทางเศรษฐกิจ
แล้วก็ทางการแพทย์เนี่ยอุตสาหกรรมทางการแพทย์ผลิตภัณฑ์อื่นเกี่ยวกับสุขภาพ

เออ เขาบอกโอเคละถ้าเราทำได้ถูกต้องเนี่ย อ๋อ
มันจะเป็นโอกาสทางเศรษฐกิจแล้วก็จะเป็นการสร้างรายได้กับประชาชน
โดยกำหนดให้มีกลไกการดำเนินงานที่รัฐกลุ่มฮะ
เพื่อให้เกิดผลกระทบทางสังคมน้อยที่สุด
แล้วก็มีกฎหมายอย่างเคร่งคัด
นั่นคือเหตุผลต้องมีพรบหรือพระราชบัญญัติกัญชากัญชงมาควบคุม
ส่วนการปลดกัญชาออกจากบัญชียาเสพติดเนี่ย
เขาบอกว่าโอเคละตอนนี้สารสกัดจากกัญชาเนี่ย
ยังถือว่าเป็นยาเสพติดอยู่นะฮะ
แล้วก็ยืนยันว่าเป็นไปตามความเห็นชอบของคณะรัฐมนตรี
แล้วก็กรรมการป้องกันการปราบปรามยาเสพติด
แล้วก็ประกาศของรัฐมนตรีเนี่ยเป็นไปตามกระบวนการทางกฎหมายมีเหตุผลแล้วก็
หลักฐานทางวิทยาศาสตร์รองรับกัญชามีประโยชน์มากกว่าโทษความเสี่ยงจาก
กัญชามีในระดับที่ไม่รุนแรงควบคุมได้มากกว่าเหล้าและบุหรี่
เอาล่ะคุณหนุ่มเชิญตู้ห่าว ไปดูกรณีของคุณตู้ห่าวนะฮะ
เป็นถูกกล่าวหานะครับว่าเป็นในทุนจีนสีเทาแต่ตัวเองเนี่ยยืนยันในความบริสุทธิ์นะ
บอกว่าตนเองนั้นไม่ได้เกี่ยวข้องอะไรเลยกับการพนันแล้วก็ไม่ได้เกี่ยวข้องกับยาเสพติดด้วยซ้ำไป
คือตอนแรกนะก็มีการปักธงนะครับบอกว่าตู้ห่าวเนี่ยแหละ
ปรากฏว่าตำรวจเนี่ยก็ลงพื้นที่นะฮะแล้วก็มีการไปตรวจจับ
ซึ่งข้อมูลทั้งหมดเนี่ยก็เชื่อว่าน่าจะมาจากทางฝั่งของคุณ
ชูวิทย์ด้วยคุณคุณชูวิทย์ คุณชูวิทย์เป็นคนออกมาแฉ
คุณสันทนาออกมาแย้งถูกต้องไหม
ทีนี้เนี่ยตอนที่ไปพบเนี่ยนะครับก็ปรากฏมียาเสพติดนี่นะฮะ
อยู่ในเซฟนะประมาณสักสามร้อยซอง

นะฮะแน่นอนเขาก็มีการขยายผลนะจนกระทั่งทราบนะครับว่า
นั้นเนี่ยพอประเด็นมันเกิดขึ้นตู้ห่าวเนี่ยนะฮะก็มอบตัวนะคุณผู้ชมครับ
นี่คือภาพบรรยากาศนะฮะอันนี้เนี่ยตอนอันนี้ตอนที่เขาไปจับ เนี่ย
พนักงานสอบสวนนะฮะ แล้วก็ ยังมีตำรวจอีกหลายนายทีเดียวเนี่ย
ซึ่งระหว่างที่นำตัวตู้ห่าวขึ้นรถไปที่เอ่อไปไปที่เขาเรียกอะไรอะ

ผู้สื่อข่าวก็ถามบอกว่ายืนยันในความบริสุทธิ์ไหม

แต่ในช่วงจังหวะนั้นเองเนี่ยนะฮะมีบุคคลหนึ่งเนี่ยไปที่นี่ด้วย
คือ ก็คือคุณสันทนะ
คุณสันทนะไปยืนอยู่ตรงนู้น นะ ค่ะ
เดี๋ยวจะได้ยินเสียงถ้าถ้าถ้าน้ำน้ำไม่ใช่ไหมวะ
ซีมานะ ซีมาถ้าซีมาฟังอยู่นะซีมาซีมา
จะมีเสียงเสียงหนึ่งตะโกนขึ้นมาบอกฮาว ฮาวฮาวเฮ้ยฮาว ฮาว
อะลองดู เป็นคุณสันทนะนะ ค่ะตะโกนเรียกเหมือนเรียกเพื่อน
ตะโกนเหมือนสนิทสนมกัน แต่ก็ทั้งหมดที่คุณสันทนะก็ออกมา ใช่
เขาพูดเหมือนแบบออกมาปกป้องถูกต้องไหม ใช่เขาบอกฮาวเฮ้ยฮาวฮาว
นี่ อันนี้อันนี้อันนี้มีไหมภาพนี้ไม่มีเหรอ ได้ยินเสียงไหม
จริงเขายิงเข้าไปนะเออเสร็จปุ๊บเนี่ยทางคุณธนะก็บอก
ขอเข้าไปเยี่ยมหน่อยอะไรอย่างเงี้ยปรากฏในตู้ห่าวบอกว่ายังไม่ให้ใครเยี่ยม
อืมขอไม่เจอเนี่ยนะครับคุณผู้ชมครับ คือประเด็นมันก็เกิดขึ้นเนี่ยนะฮะ
อืมสำหรับอีกหนึ่งกรณีนะฮะก็คือภรรยาของตู้ห่าวเนี่ยนะครับ
จริงแล้วเนี่ยนะฮะเป็นตำรวจด้วยนะครับ
มียศเป็นพันธบรวจเอกเลยนะฮะ ตำรวจเองก็เชิญมาให้ปากคำนะครับ
ว่ามีส่วนเกี่ยวข้องกับทรัพย์แล้วก็เงินต่างของตู้ห่าวหรือเปล่า
หากพบว่ามีความผิดนะฮะจะมีการดำเนินคดีโดยไม่ละเว้นเด็ดขาดนะครับ
ยืนยันนะครับว่าจะให้ความเป็นธรรมกับทั้งสองฝ่าย แล้วก็นางพัชรินนะฮะ
ที่นายชูวิทย์ได้มีการส่งข้อมูลให้โดยระบุว่าเป็นภรรยาอีกหนึ่งคนของตู้ห่าวนั้น
ตนเองยังไม่ทราบรายละเอียดนะครับเชื่อว่าความสัมพันธ์ของสองคนนั้นเป็นเช่นใด
อ่าแต่ทราบว่าตู้ห่าวมีพันตำรวจเอกหญิงที่เป็นภรรยาได้จดทะเบียนสมรสอย่างถูกต้องตามกฎหมาย
มีตำรวจเป็นภรรยา ใช่ ตำรวจเอกอดีตนักการเมืองระดับรมตและหัวหน้าพรรค
เนี่ยนะฮะเห็นไหม อ่านี่คือตู้ห่าวนะครับแล้วก็มีพันตำรวจเห็นไหม
อันนี้ก็คือเจ้าหน้าที่ที่มีเกี่ยวข้องกับคดีธุรกิจจีนสีเทามีตำรวจถูกดำเนินคดีไปแล้ว
ทั้งหมดสามนายนะมีสารวัตรสองนายรองผู้กำกับการหนึ่งนายนะฮะ
แล้วก็เตรียมดำเนินคดีรองผู้บังคับการหนึ่งนายนะครับซึ่งรองผู้บังคับการหนึ่งนายคนนี้นะฮะ
ก็คือถูกกล่าวหาว่ามีการเหมือนแบบปล่อยรถแลกกับเงิน รถ อืม
รถเนี่ยเอ่อคือเอารถคืนไปแต่ว่า เห็นเขาบอกว่ามีรถจะเอารถ
ซุปเปอร์คาร์มาขายแปดล้านบาทอะไรเรื่องจริงเปล่าก็ไม่รู้
อันนี้คือเหมือนกับว่าจับมาแล้วก็พอจับมาเสร็จปุ๊บก็เหมือนกับว่าเอ่อ
ปล่อยไปแล้วก็เหมือนกับได้ได้สิ่งตอบแทนมาแทนแทนรถอะ
เอารถคืนไปอะไรอย่างเงี้ยประมาณอะไรอย่างนั้นคือทางฝั่งของบิ๊กโจ๊
เขาบอกว่าเขาก็มีหลักฐาน ก็เป็นเรื่องเป็นราวตั้งแต่อ๋อเรื่องจากวิบปั๊บเนี่ย
มันก็เลยทำให้คุณชูวิทย์กับคุณสันทนะมาเสียกันใช่จนเป็นเรื่องเป็นราวเป็นฟ้องร้องกันเนี่ยนะ
ใช่เพราะว่าคุณชูวิทย์เนี่ยแกก็ออกมาเปิดเรื่องของทัวร์ศูนย์เหรียญ
เอ้ยผับศูนย์ เหรียญ เออต่างๆนานาเนี่ย ผับศูนย์เหรียญ
ที่เหมือนกับมีธุรกิจอ่าจีนสีเทาเข้ามาเกี่ยวข้องเอ่อ
ปรากฏว่าทางคุณสันทนะอยู่ดีก็ปรากฏตัวขึ้นมาแล้วบอกว่ามันไม่ได้เป็นอย่างนั้น
นี่นั่นอะไรอย่างเงี้ยอ่าแล้วก็อ่าได้มีการเปิดเปิด
เปิดเปิดไปเปิดแผลไปเหมือนกับไปกล่าวหาทางฝั่งของคุณชูวิทย์เขาด้วย
เรื่องของผับอะไรอย่างเงี้ยก็เลยมีประเด็นกันเกิดขึ้น ไปบุกที่บาร์
ไปปลูกที่โรงแรมของเขา บอกว่าที่นี่ก็ยังมีทำผิดกฎหมายกันอยู่เลย
จริงมีกรณีตั้งแต่ ตั้งแต่ที่ชลบุรีพัทยาอันหนึ่ง เล่นยาที่นั่น
ก่อนหน้านั้นเริ่มมาจากอันนั้นเลย ผับนั้น ก็มีเหมือนกัน
มาก่อนเลย ซึ่งอันนั้นเนี่ยทางฝั่งเจ้าของผับที่พัทยา
หรือสักอย่างเขาก็บอกว่าเขาจ่ายเงินไปแล้วนี่
จ่ายเงินไปแล้วนี่จะมาจับเขาทำไม อะไรอย่างเงี้ย เขาจ่ายเงินไกลเธอ มันต้อง เกี่ยวโยง
ซื่ออย่างนั้นล่ะ เออเขาเขาด่าเขาก็พูดอะไรอย่างนี้
ตอนตำรวจลงพื้นที่ไปไง แล้วพูดมีคนถ่ายคลิป อ๋อแล้วเขาบอก ทำไม
อะไรอย่างเงี้ยมันก็เป็นประเด็นไง อืมก็ต่อเนื่องกันมา
คือกลุ่มกลุ่มกลุ่ม ทุนจีนทั้งหมดจะมีอยู่ห้ากลุ่ม
ค่ะ เออก็จะมีเนี่ยมีตู้ห่าวมีเดวิดเนี่ยมีโทนี่มีอะไรอย่างเงี้ย
ซึ่งล่าสุดก็อย่างที่บอกไปสารอาญากรุงเทพใต้มีคำสั่ง
อนุญาตให้ฝากขังสิบสองวันตามที่ขอนะคะ
จากนั้นเนี่ยมีญาติของผู้ต้องหาเขามายื่นคำร้องขอให้ปล่อยตัวชั่วคราวด้วย
แล้วก็มีการเสนอหลักทรัพย์เป็นเงินสดคาดว่าอยู่ที่ระหว่าง สองถึงห้า ล้านบาทนะคะ
แต่ว่าสารพิจารณาแล้วเห็นบอกว่าโอ้อันนี้คดีมันอัตราโทษสูง
แล้วของกลางเนี่ยที่เขาเจอมันมียาเสพติดเป็นจำนวนมากด้วย
พนักงานสอบสวนก็เลยคัดค้านการประกันตัวไปนะคะ
ซึ่งหากว่าสารบอกว่าถ้าอนุญาตให้ปล่อยตัวชั่วคราวไปเนี่ย

ไม่อนุญาตแล้วก็ยกคำร้องไปนะคะ
ก็คือต้องเข้าเรือนจำนั่นแหละถูกต้องไหมฮะ
ต้องถูกนำตัวไปควบคุมยังสถานบำบัดพิเศษกลางต่อไปค่ะ อืม
อีกหนึ่งข่าวที่วันนี้คนติดตามกันพอสมควรคือสาวสอง

ตอนแรกฉันก็ดูใช่ช่างแต่งหน้าฉันหรือเปล่า
อุ๊ย เหรอต้องเหรอ
ไม่ใช่กล้องมันไม่ตายนี่ไงเธอตั๊กทะแหลดเนี่ยแหละ

เอ๊ะเหมือนเลยเนาะตอนแรกฉันก็นึกว่าตั๊กแถลง
แต่น้องคนที่เสียชีวิตน่าสงสาร น่าสงสารมาก
น่าสงสารมากแล้วแบบหน้าตาน้องดีด้วยนะ

คือจากกรณีเนี่ยพบร่างสาวประเภทสองนี่คือก็สวยอะ
ไม่ทราบชื่อแล้วกันอายุประมาณอยู่ไม่เกินยี่สิบห้า อยู่ในคลองส่งน้ำคลองสองใกล้ตลาดนัดทำเลทองนะฮะที่คลองสองที่คลองหลวงปทุมธานีนี่แหละ
สภาพศพเขาบอกโอ้โหทำไมคนทำมันอำมหิตขนาดนี้ สภาพศพเนี่ยมีบาดแผลทุบหน้าทุบหัวแล้วก็นอนคว่ำหน้าเนี่ยสวมเสื้อเกาะอกสีน้ำตาล
แล้วก็สวมกางเกงยีนขายาวเนี่ยนะฮะไม่สวมรองเท้าเบื้องต้นเนี่ยแพทย์ชันสูตรเบื้องต้นเลยว่า น่าจะเสียชีวิตมาไม่ต่ำกว่าสิบสองชั่วโมง
ตำรวจเขาก็บอกว่าเอาละก็ได้มีการเรียกประชุมชุดสืบสวนเพื่อติดตามคนร้ายมาดำเนินคดี
โดยทราบชื่อผู้เสียชีวิตคือนายปิยดาอายุยี่สิบเก้าปีฮะ
ลักษณะของบาดแผลเนี่ยถูกยิงเข้าที่กกหูซ้ายทะลุหน้าผาก ซึ่งทางเจ้าหน้าที่เนี่ย ก็มุ่งประเด็นไปอันเดียวเลยว่า จะต้องโดนฆ่าชิงทรัพย์แน่นอน
สร้อยคอชาแนลทองส่วนเพื่อนผู้ตายก็บอกว่า
ผู้ตายเนี่ยหายตัวไปตั้งแต่ห้าทุ่มประมาณ
ของวันที่ยี่สิบสอง พฤศจิกายน ถูก นะฮะมาทราบข่าวทางสื่อว่าเฮ้ย ที่บอกหายตัวไปจากสวนลุม อืม
เพื่อนถูกฆ่าตายแล้วก็ไปทิ้งคลองส่งน้ำในเขตจังหวัดปฐุมธานีเนี่ย
ซึ่งญาติของผู้เสียชีวิตเนี่ยก็เดินทางมาดูศพที่สถาบันนิติวิทยาศาสตร์
โรงพยาบาลธรรมศาสตร์เฉลิมพระเกียรติเนี่ยนะฮะ
แล้วก็รับศพไปทำพิธีบำเพ็ญกุศลต่อไป
ล่าสุดเนี่ยเจ้าหน้าที่เขาลงพื้นที่สอบสวนหาความจริงเนี่ยกระทั่งทราบว่า
เป็นผู้ชายเนี่ยอายุสามสิบหกปีหลังก่อเหตุเนี่ยก็ได้ขับรถยนต์ของตัวเองเนี่ย
ไปจอดที่บ้านพักในเขตสายไหมก่อนที่จะขี่รถจักรยานยนต์เนี่ยไปเกสต์เฮาส์ที่
นู่นเลยตำบลแสงสุกอำเภอเมืองจังหวัดชนบุรีเนี่ย
แล้วก็ถูกเจ้าหน้าที่ตำรวจเนี่ยติดตามจับกลุ่มตัวได้เขาก็สอบสวนกันว่าเฮ้ยทำอะไรลงไปอะ
เขาบอกวันเกิดเหตุน่ะตนขับรถยนต์ไปรับผู้ตายที่สวนลุม
ก็อย่างที่เพื่อนก็บอกว่าหายไปจากสวนลุมนั่นแหละ นะครับอือฮึ
เมื่อผู้ตายขึ้นรถปุ๊บ ก็ใช้ค้อน ทุบศีรษะไปสองครั้งโอ้โห
ใจมันดุดุเกินไปเปล่าวะ คือเขาไปรับเขาที่สวนลุมเนี่ย
แล้วชิงเงินเข้าไปด้วยนะ ชิงไปพันหนึ่งอะ เอาเงิน ไปพันหนึ่งถูก
ขึ้นรถปุ๊บอะ ทุบผัวก่อน แล้วคนเราชีวิตมันมีแค่พันเดียวเองเหรอวะ
เพื่อจะชิงเงินสดก่อนจะขับรถเนี่ยนำศพไปทิ้งไว้ที่สะพานบงกฎนะฮะ
ที่เรียบคลองสองที่คลองสองเอ่อคลองหลวงปฐุมธานีเนี่ยแหละ
โดยพยายามจะนำผู้ตายเนี่ยโยนทิ้งน้ำ
แต่ผู้ตายอะตอนที่โยนอะยังไม่ตาย โอ้โห
ยังไม่ตายทันที จึงใช้ดัมเบล กับโซ่เนี่ย
รัดเพื่อถ่วงน้ำหนัก ไม่ให้ศพลอยขึ้นมา โอ้โหใจมัน
แล้วก็ลัดคอผู้ตายเนี่ยแล้วก็โยนทิ้งคลองพร้อมกับโทรศัพท์
หลังจากนั้นตัวเองก็หลบหนีกระทั่งมาถูกจับกลุ่มได้ครับ
ผู้สื่อข่าวรายงานว่าระหว่างที่ตัวผู้ต้องหาเนี่ยเดินทางมาถึงโรงพัก
ญาติเขาก็รู้มายืนรอแล้วก็ทำร้ายผู้ต้องหาเลยล่ะ
จนเกิดเหตุชุลมุนขึ้นมาไปดูไหมมีภาพไหม
เจ้าหน้าที่ตำรวจต้องเข้ามาห้ามอะแต่ก็เขาบอกโอ้โห
จิตใจทำด้วยอะไรวะ คือไม่ได้มีอะไรเลย
แค่ต้องการจะชิงทรัพย์ฮะอืมแล้วตอนที่เอาไปโยนอะ
ที่จะต้องเอาดัมเบลอะก็คือยังไม่ตายนะ แล้วไปถ่วงเขาอย่างนั้น
เอาไปถ่วงไว้ เอาดัมเบลแล้วก็โซ่รัดเพื่อถ่วงไม่ให้ไม่ให้ศพลอยขึ้นมา
อืม มีภาพบรรยากาศ ตอนที่แบบญาติญาติครู
โอ้โห โหดเหี้ยมมาก คือแบบ ว่ากับเงินแค่พันเดียวอะ
จริงจริง ใจมันโหดเยี่ยมจริง แค่ขึ้นรถนี่ นี่นี่เป็นตอนที่ญาติญาติมา
เนี่ย แค่ขึ้นรถเอาค้อนทุบศีรษะแล้ว
ฮะ อืม สรุปเงินที่ได้มา พอที่จะแบบ ค่าน้ำมันหรือเปล่าก็ไม่รู้ เนี่ย
เห็นไหม เนี่ยถีบนะ จริงๆต้อง อยากให้ยันโดนเบ้าหน้า
จริงจริงมันโอ้โหมันมัน ใจมันเยี่ยมมันผิดมนุษย์มนามันแบบใจร้ายไป
โอ้โหมัน เกินไป ถูกหรือแบบควรจะเขาบอกว่าตอนที่
เอาง่ายๆว่าไปถึงที่ปทุมธานีอะ ยังไม่ตายนะแต่คงจะเจ็บแล้ว
เพราะว่าโดนโดนค้อนทุบไปสองครั้งเนี่ยยังไงก็สลบ
ขณะที่กำลังจะทิ้งอะเหมือนเขา ไม่ได้คงจะขยับ น่าจะฟื้นป่ะ
อะไรอย่างเงี้ยก็เลยเอาดัมเบลอะไปผูกเพื่อที่จะถ่วงน้ำลงไป
นะครับแสดงความเสียใจกับครอบครัวของน้องด้วยนะครับ
คนเราทุกวันนี้มันโอ้โหจิตใจแบบเนาะ ไปที่ตรังหน่อยไปคุณรถเมย์
โอ้โหเมื่อคืนนี้ฝนตกตลอดทั้งคืนไม่ใช่แค่เฉพาะในเขตของกรุงเทพมหานคร
แล้วก็ปริมณฑลนะคะหลายหลายจังหวัดต้องบอกว่าอย่างตรังเองเนี่ยค่ะ
ฝนตกแบบตลอดเหมือนกันน้ำป่าก็ไหลหลากเข้ามาทะลักอะนะคะ
ซึ่งน้ำเนี่ยไหลมาจากเทือกเขาบรรทัศน์เข้าไปท่วมตำบลช่องตำบลละมอ
แล้วก็ตำบลนายงเหนือนะคะอำเภอนายงจังหวัดตรัง
ซึ่งระดับน้ำนะตอนนี้เนี่ยค่ะโอเคเริ่มลดน้อยลงอย่างต่อเนื่อง
ทำให้น้ำระบายลงสู่คลองสายใหม่ในอำเภอนายงอย่างรวดเร็ว
ส่วนที่ตำบลนาชุมเห็ดอำเภอย่านตาขาวอันนี้น้ำป่าได้ซัดท่อประปา
หมู่บ้านขาดน้ำมาแรงมากค่ะ แล้วก็ยังทิ้งร่องรอยของน้ำป่าเอาไว้อยู่นะคะ
ส่วนของหมู่ที่สี่และหมู่ที่สิบ อำเภอห้วยยอดจังหวัดตรัง
มวลน้ำจากอำเภอห้วยยอดเนี่ยไหลมาท่วมทั้งสองหมู่บ้านกว่าห้าสิบหลังคาเรือนนะคะ
เนื่องจากว่าหมู่บ้านสองหมู่บ้านนี้เป็นพื้นที่รุ่มต่ำ อ๋อก็ระดับน้ำสูงตั้งแต่หนึ่งเมตร
ถึงหนึ่งเมตรห้าสิบเซนติเมตรเลยทีเดียวถนนในหมู่บ้านถูกตัดขาด
ชาวบ้านเองเนี่ยก็ต้องใช้เรือแล้วก็เดินลุยน้ำออกมานอกหมู่บ้านนะคะ
ทรัพย์สินส่วนใหญ่อันนี้ไม่เสียหายเนื่องจากว่าผู้นำชุมชนเนี่ยค่ะ
เขามีการออกมาประกาศเตือนประชาชนในหมู่บ้านของเขาเนี่ย
ตั้งแต่เวลาสองนาฬิกาของคืนวันที่ยี่สิบสี่พฤศจิกายนแล้ว
แต่ต้องบอกว่าทั้งสองหมู่บ้านนี้เขาไม่เคยถูกน้ำท่วมมานานกว่าสามปีนะคะ
แต่ครั้งนี้ฝนมันตกหนักจริงก็ทำให้น้ำระบายไม่ทัน
ไหลเข้าท่วมบ้านเรือนแล้วก็พืชผลทางการเกษตรเป็นวงกว้าง
หากไม่มีฝนตกลงมาเพิ่มคาดว่าระดับน้ำที่ไหลท่วมทั้งสี่อำเภอของตรังเนี่ย
ไม่ว่าจะเป็นอำเภอนายงอำเภอห้วยยอดอำเภอย่านตาขาว
แล้วก็อำเภอประเลียนอำเภอเมืองตรังกว่าหนึ่งร้อยหลังคาเรือน
จะกลับเข้าสู่ภาวะปกติภายในหนึ่งถึงสองวันนี้ ส่วนอำเภอเมืองระยอง
อันนี้เป็นอีกที่หนึ่งที่ฝนตกต่อเนื่องตลอดทั้งคืนนะคะถนนหลายสายในพื้นที่ก็ประสบปัญหาน้ำท่วม
เนื่องจากว่าระบายไม่ทันโดยถนนสายบสขนครระยองใหม่ทับมา
อันนี้มีน้ำท่วมขังระดับน้ำอยู่ที่ประมาณยี่สิบเซนติเมตรนะคะ ส่วนถนนสายราชบำรุง
ก็มีน้ำท่วมขังเช่นเดียวกันค่ะระดับน้ำอยู่ที่ประมาณ สิบถึงยี่สิบ เซนติเมตร
ทางด้านหลังโรงแรมสตาร์ค่ะหน้าโรงเรียนกวงหัว
อันนี้มีน้ำท่วมสูงผู้ปกครองที่เขามาส่งบุตรหลานสัญจรด้วยความยากลำบากเลยอะค่ะ
แล้วมวลน้ำก็ยังทะลักเข้าท่วมศูนย์การค้าอีกด้วยพ่อค้าแม่ค้าบอกว่าฝนตกตั้งแต่ตีสองถึงตีสี่
ก็ทำให้ศูนย์การค้าเนี่ยถูกน้ำทะลักเข้าท่วมรอบนี้น้ำท่วมหนักมาก
ส่วนที่บ้านหนองมหาดตำบลทัพมาอำเภอเมืองระยองอันนี้ก็เอ่อล้นตลอดเส้นทางเลยค่ะ
ทำให้รถเครื่องยนต์ดับต้องจอดซ่อมข้างทาง
โคราชเองก็ท่วมเหมือนกันในหลายหลายพื้นที่นะคะ ล่าสุดมีแจ้งมามีราชเทวีลาดพร้าว
มักกะสานเพชรบุรีตกหนักมาก รถติดรถติด ตอนนี้เหรอ ตกหนักมากเลย
คุณผู้ชมส่งมาทางไลฟ์สดอะ วิภาวดียังไม่ไม่ตกใช่ไหม
ว่าวันนี้แปดสิบเปอร์เซ็นต์ของพื้นที่กรุงเทพและปริมณฑลฝนตก
ตอนนี้มีลาดพร้าวมักกะสันเพชรบุรีแล้วก็ราชเทวีค่ะ
เมื่อวานตกหนักมากพี่โอ้โหถล่มบ้านเลย
พี่อาจจะไปพี่ไปถ่ายรายการหนักมากเมื่อคืนนี้อืม
หลังจากเสร็จรายการอะใช่ใช่เมื่อวานเนี้ยหนักมากตอนกลับถึงบ้านนะคะ
แต่มดดำน่าจะเข้าเข้าถ้ำไปแล้วตอนนั้น ก็เสร็จปุ๊บบ้านมันทำอยู่ใกล้ๆไง เข้าตึกไปแล้ว
ก็เข้าไปแล้วไง ให้พี่มดไปถ่ายรายการต่อ ต้องเรียกวิมานพี่ทำไม่ได้
เขาต้องกลับไปก่อน เขาต้องกลับบ้านเขาก่อนแล้วค่อยออกไปอีกทีหนึ่ง ใช่ป่ะ อ๋อเหรอ ทำไมเธอรู้อะ
ก็แล้วเอาเมื่อวานไปตึกเลย ใช่แต่นี่ฉันเพิ่งเพิ่งนั่งอ่านว่า เฮ้ยมัน เป็นอย่างนี้เธอน่าสง ใช่เหรอ เฮ้ยอะไรกัน
น่าสนใจมากไอ้คนที่ฆ่าสาวประเภทสอง เขาสารภาพมาว่าไงรู้ป่ะ เออเออเออ ว่าไงฮะ
เขาอะจุดประสงค์เขาคือต้องการไปสวนลุมแค่ต้องการชิงทรัพย์สาวประเภทสอง
เพราะตรงนั้นน่ะมีสาวประเภทสองอยู่เยอะอืมปรากฏว่าตนเนี่ยไปถึงปุ๊บ
ก็ชิงทรัพย์ได้เงินหนึ่งพันสี่ร้อยบาทอย่างที่คุณพูดเลย มันแค่นั้นน่ะ
หนึ่งพันสี่ร้อยบาทแต่อุปกรณ์อะเตรียมไปหมดแล้วนะคือเตรียมค้อนแล้วก็ตรงค้อนมีตะปู อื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
พิสูจน์ความหอมกลิ่นกุหลาบติดทนโลชั่นมิสทีนไวท์สปาโรเซ
คุณผู้ชมครับไปดูหนุ่มใหญ่คนหนึ่งนะฮะ
เปิดใจนะครับว่าถูกลุมโกง จนกระทั่งตัวเองเป็นหนี้สามล้านนะฮะ
นั่นก็เป็นชนวนเหตุที่ทำให้เขานั้นขับรถพุ่งชนสำนักงานบังคับ
คดีที่บุรีรำนะฮะซึ่งในนั้นเนี่ยก็โอ้โห
คือเหมือนกับมันบรรทุกอะไรนะน้ำมันใช่เนี่ย
คุณผู้ชมครับ คือเรื่องนี้นะครับนายมานพครับ
อายุห้าสิบแปดปีนะฮะเป็นชาวจังหวัดบุรีรัมย์ครับ
ก็เปิดเผยถึงกรณีที่ขับรถกระบะสี่ประตูนะครับ
บรรทุกแกลลอนน้ำมันทั้งหมดเนี่ยห้าแกลลอนนะครับ

คดีบุรีรำบอกว่า ตั้งใจนี่แหละ

ว่าประชาชนคนหนึ่งมันกำลังเดือดร้อน

หลังซื้อรถมันในราคาหกแสนบาท
เขาหลอกว่าจะทำประกันชั้นหนึ่งให้

ไม่ได้ทำประกันให้จริงนะฮะพอ

ทางเต็นต์เรียกค่าเสียหายเพิ่มอีกเจ็ดหมื่น

มายึดที่นาที่เป็นชื่อของภรรยาไปอีกหกไร่

ส่งต้นแล้วก็ดอกไปทุกปี
แต่ทำไมถึงมายึดของผมไปได้

รัฐบางคนเนี่ยรวมไปถึงทนายความ

จนถึงวันที่มีการขายท่อตลาด
ตนเองเนี่ยหอบเอาเงินไปสามแสน
เพื่อหวังจะไถ่ที่นาคืนแต่เจ้าหน้าที่คนดังกล่าวกลับบอกว่าที่นาของตนเองถูกขายไปแล้ว ส่วนเงินที่ให้

หลายคนรวมไปถึงทนายความ

หลังจากที่พ่อแม่นั้นเสียชีวิตไปแล้ว

ช่วงที่มีการเดินเรื่องฟ้องร้องกัน ต้องยอมขายโรงสีหมูที่เลี้ยงเอาไว้
จำนองบ้านกับนายทุนเพื่อนำเอาเงินเนี่ยนะฮะไปใช้จ่ายในการเดินเรื่องฟ้องร้อง
จนตอนนี้หมดตัวนะครับแถมยังเป็นหนี้นอกระบบสะสมกว่าสามล้านบาท
แต่เรื่องนี้ก็ยังไม่มีวี่แววนะครับว่าจะไปว่าจะได้ที่ดินที่ทำมาหากินนั้นคืนมานะครับ
ก็เลยไปร้องขอความเป็นธรรมหลายหน่วยงานด้วยกันแต่ไม่มีใครช่วยเหลือเลย
กระทั่งเมื่อวานนี้ครับเป็นวันที่ทนายความเนี่ยนัดมาที่ศาล
เพื่อมาพูดคุยเรื่องคดีที่ดินมรดกแต่ทนายกลับไม่มาอีก
ทนายไม่มาอีกนะฮะทำให้ตนเองนั้นเกิดความเครียด
ก็เลยคิดว่าไม่อยู่มาแล้ว ไม่อยากจะมีชีวิตอยู่แล้ว
ไปซื้อน้ำมันใส่แกลลอนมาห้าแกลลอนนะฮะตั้งใจจะจุดไฟเผาตัวเองในรถ
ขณะที่พนักงานสอบสวนสพเมืองบุรีรำครับ
ก็เตรียมเรียกนายมานพนะฮะรวมถึงพยานที่เกี่ยวข้องมาสอบปากคำ
เพื่อหาพยานหลักฐานชี้ชัดนะครับว่ามีเจตนาขับรถพุ่งชนสถานที่ราชการและวางเพลิง
ก็จะถูกดำเนินคดีตามกฎหมายฐานทำให้ทรัพย์สินราชการเสียหายระวางเพลิงเผาทรัพย์ต่อไป

ฟังดูฮะ ผมสิ

เองอยู่รถผม ผมไม่ได้ไป
เผาบังคับคดีผมที่เผาอยู่หน้าบังคับคดี ครับ
มันคือพุ่งเข้าไปข้างในค่ะ คิดไป

ให้คนใหญ่หู มันสะท้อนบ่ได้ ครับ

มันโกงประชาชนมาหลาย

ใช่แกโดนเรื่องซื้อรถ ซื้อรถแล้ว

เลยเห็นไหม กะว่าจะเอาเงินไปถ่ายแต่มันคงขายไป

อะเริ่มเริ่มอย่างงี้เริ่มอย่างงี้ เริ่ม เริ่มอย่างงี้เหรอ เออเนี่ยเพราะ

เป็นเป็นไปเถอะเธอ จริง เหรอ

คนไม่เป็นใช่ เขาก็เลยแบบ

แต่ตอนนี้คือต่อต่อให้เป็นเป็น

ทันที ใช่ เมื่อก่อน นี่แหละ

บาลเลยอะอันนั้นน่ะอืมเนี่ยปวด

ใหญ่เธอเอาจริงจริง

สุดไง ไอละ อุ้ยไอละ

ไหนร้องไหนดูสิ นะ

มีเสียงด้วย ได้ยินแม่ เขาไม่ใช่เป็น Ghost Rider ที่มันเก็บเสียงได้ อะไรวะ คือเปิดเราเราอะไม่
ได้ยินแต่ว่าตำรวจได้ยิน

อย่างเงี้ย เหมือนเมื่อก่อนใคร

ไหม อ๋อเหรอ หัวลำโพง
หัวลำโพง อาจจะ เยาวราชเอาทะลุเยาวราชได้ ถัดไปเข้าไปหน่อยนึง เออใกล้ๆ

อะบางทีเราอาจจะ ฮะ ยังอยู่ไหมตึกนั้นน่ะ ตึกนั้นยัง

อะไรเลยคือผู้หญิง

ฟังไหม ก็คือ อ่าอ่าอ่า

ไม่หมายว่าจะเล่าด้วยจะเล่าเรื่องตึก ไม่เขาบอกว่าเดี๋ยวเขาเล่าเรื่องนี้ให้จบก่อนแล้วเดี๋ยวเขาจะเล่าเรื่องตึกร้างให้ฟังอะ ก็คือ

ศูนย์หก ถูกไหม ถูกไหม

ซ่องอะอ่า หนูนึกออกแล้ว

มีมีคลองข้าม

มากตอนนี้มีแบบแบบคาเฟ่สวยเยอะแยะ ไม่แล้วยังไงอะพี่ไปเจออะไร มีแต่คนกลัวความจนเด้อ เป็นผีฉันก็ไม่กลัว แบบ

เหมือนเล่าชีวิตเขา
เดินอ่านทุกห้องอะเธอมันจะเป็นห้องซอยซอยซอยอย่างเงี้ย แล้วเมื่อก่อนก็จะมี

ผีไหม ไม่ หรือบรรยากาศมันพาไป

แล้วนะ ให้เขาไปได้เหรอ?
ไป ไม่ไปหรอก มันไม่มี

ไม้ อืม ที่การเฮียนมากค่ะ จริงเหรอ

มีคุณผู้ชมบอกโรงแรม

อันนี้ป่ะ อ่า มีคนเขียน

แต่ไอ้ไอ้ไอ้ที่การที่พี่

เป็นเอดอะแล้วทุกวันนี้

ถ่ายอยู่ อะพี่ทำข้อมูล เขาบอกว่ากัน

อดีตว่ะ บุ๋ย อีนี่มัน

ราณเนี่ย แต่ถ้าไม่ใช่ผู้เท่าจะเล่า
อดีตอย่างนี้ก็ไม่ได้นะมันต้องมีอดีตให้ไล่
เราไง แต่ว่าก่อนสนุกนะมี

มันก็สนุกสนานในช่วงวัยตอนนั้น
มันมีอะไรที่แบบได้พบปะพบปะผู้
กันเดี๋ยวนี้มันออนไลน์หมดใช่ใช่ เราก็ต้องเจอหน้าถูกต้องไหมหนุ่ม เรา
อย่างนั้น ของหนูมีส่งเพจแบบเป็นโทรศัพท์ไปแล้วก็บอกข้อความส่งเป็น
มันรู้สึกว่ากว่าจะได้อะไรมาแต่ละอย่างมันมันมีคุณค่ามากกว่าทุกวันนี้ คือ
มันมีเสน่ห์ของมันคือเด็กสมัยนี้
อาจจะแบบไม่ได้สัมผัสไงแต่เราผ่านตรงนั้นมา
มันจะรู้สึกว่าโอ้โหมันมันแฮปปี้

ก็ยังหาที่อยู่เลยยังไม่รู้จะลงที่ไหน

เดี๋ยวกำลังกำลังดูที่อยู่ตลอดแป๊บนึง มันมันเยอะแล้วเธอ หมายถึงว่าไม่มีเวลาทำแล้ว ไม่หรอกคือบางที
ก็เปิดสนองนิดตัวเองไง เออไม่บางที
ไม่ต้องไปเปิดเปิด เป็นอีกหนึ่งที่แฮงค์แบบต้องเจอกันที่ไอมอนสเตอร์ เมื่อก่อน สมัยเราวัยรุ่น
เมื่อก่อนไอติมโฟร์โมสอะเคยกิน ยังอยู่ไหมทุก่ วันนี้ ใช

ที่เป็นร้าน ที่เหมือนเป็นร้านไอศครีมอะไรอย่างเงี้ยแต่ก่อนนะมีแต่ว่าตอนหลังๆก็คือค่อยๆแบบทยอยปิดไปอืม
อะ เมื่อวานมีคนส่งมาเรื่องของเพจ เฟซบุ๊ก อะค่ะที่เอาชื่อ ภาพถ่ายต่างๆไปปลอมขายทุเรียน
ของคุณชาคริสใช่ไหม ของคุณ ชาคริตถูกต้องมีคุณผู้ชมส่งมาบอกเขาเองก็เป็นคนหนึ่งที่แบบว่า
ไปซื้อทุเรียนเหมือนกันจากเพจแล้วปรากฏว่าสั่งทุเรียนไปจ่ายเงินไปเสร็จปุ๊บของไม่ได้ค่ะ
เรื่องนี้จริงๆต้องบอกว่าโดนกันมาหลายคนมากๆอะนะคะแม้กระทั่งตัวคุณชาคริตเองเนี่ยเขาก็มีการเข้าไป
เรียกว่าร้องทุกข์บอกว่าถูกมิจฉาชีพเนี่ยแอบอ้างชื่อแล้วก็ใช้รูปภาพไปเปิดเพจ Facebook
ไปหลอกขายทุเรียนนะคะลูกละหนึ่งร้อยบาท คนโดนกันไปเนี่ยหลายคนเลยทีเดียวค่ะ
มากกว่าสามร้อยคนมูลค่ารวมกว่าหกสิบล้านบาททีเดียวนะคะ
ตำรวจเขาเลยมีการรวบรวมพยานหลักฐานแล้วก็ขออนุมัติหมายจับ
แล้วก็ไปตามจับผู้ต้องหาทีนี้เนี่ยไอ้ที่ไปตามจับได้เนี่ย
คือ สองสาวคนเปิดบัญชีม้าให้กับมิจฉาชีพเนี่ยแหละค่ะเพื่อที่จะเอาไปหลอก
ซึ่งสองสาวนี้เนี่ยนะคะก็คือคือคุณทัศนีอายุสามสิบสี่ปี
ก็ไปจับกลุ่มเลยค่ะที่หน้าบ้านหมู่หกอำเภอชายโยจังหวัดอ่างทอง
อีกคนนึงชื่อนางสาวพรชิตาอายุยี่สิบสามปีอันนี้อยู่ที่หน้าแผงร้านค้าในตลาดเทิดไทยนะคะ
จังหวัดนครราชศรีมาข้อหาที่เขาโดนคือ ทุจริตหรือโดยหลอกลวง
นำเข้าสู่ระบบคอมพิวเตอร์และร่วมกันช่อกงประชาชน
เพราะว่าสองสาวนี้ ไปเปิดบัญชีให้มิจฉาชีพไงคะ
คือจากการสอบสวนนางสาว
นางสาวทัศนีเนี่ยเขาให้การรับสารภาพบอกว่า
ติดต่อมา ตัวเองก็ไปเปิดบัญชีให้แต่พอส่งบัญชีไปปุ๊บ

ขายบัญชีธนาคารให้ผู้ที่จ้างเปิดบัญชีไปเหมือนกัน
เจ้าหน้าที่ตำรวจเขาก็จะสืบสวนขยายผลเส้นทางการเงินไปยังผู้กระทำความผิดเนี่ยแหละค่ะ
เพื่อที่จะตามตัวมาดำเนินคดีเพราะว่าตัวมิจฉาชีพเนี่ย
ยังตามอยู่นะคะแต่บัญชีม้าเนี่ยรู้แล้วว่าเป็นใครก็ไปรวบ
คนที่เปิดบัญชีม้าก่อนแล้วเดี๋ยวค่อยไปตาม
ที่แบบขายทุเรียน ไปเปิดเพจเพจนึงเอาชื่อทุกอย่างเป็นภาพของคุณชาคิดเนี่ยเพจปลอม
คือจริงก่อนหน้านี้คุณชาคิดเขาก็มีการออกมาบอกอยู่ตลอดแล้วว่าแบบมันมีคนเอาแบบ ชื่อเขาแล้วไปเปิดเพจปลอมแล้วก็ไปขายทุเรียนนะ
ซึ่งคุณชาคิดเขาขายของเขาอยู่แล้ว เขาขายเขามีคนมาเหมาของเขาไปตั้งแต่แรกแรกแล้ว
คือเขาขายของเขาอยู่แล้วโดยปกติคุณชาคิดเขาจะมีการลงในเพจว่าโอเคเปิดรอบมีการขายทุเรียนนะเมื่อไหร่จะได้อะไรอย่างเงี้ย
โดนกันไปเยอะมากเลย เขาบอกขายทุเรียนลูกละร้อยใครเขาซื้อไหม ก็นั่นไง
ใช่ไหมล่ะแล้วตอนนี้หน้านี้ทุเรียนไม่ได้จะมีเยอะ

ซึ่งตัวชาคิดเองเคยคุยกับคิดอะคิดบอกทุเรียนหมดไปตั้งนานแล้ว

เดี๋ยวกลับมาครับ
เซรั่มเซรั่มลดเลือนริ้วรอย

แต่เขามาเขาต้องรับงาน
ฉ่ำเนาะ ไม่รับไม่รับไม่รับอู้แฟนรวยจะตายเธอ เอาอีกแล้ว

ตอนแรกนางได้เล่นหนังฮอลลีวูดจริงใช่ไหมเธอ

ให้เพื่อนเพื่อนทุกคนญาติญาติไปดูหมดเลยอืม

นางเอาแบบเพื่อนทุกคนไปนั่งดูหนังนางหมดเลยนะ

แล้วแบบให้คนไปเชิญนางกลับมาแล้วตอนเนี้ย

วันนี้ตัวแม่คอนเฟิร์มปูปายารีวิวความน่ารัก

ล่าสุดคุณนายปูปายาก็ได้โพสต์ภาพ

นางสวยตอนนี้นางสวยจริงจริง

ตอนเนี้ย โอเค นะไปดูคุณนุ่นเสิร์ฟโมเมนต์พาฟิน กับแอฟ นะ

ก็พูดถึงพูดชื่อไปก็คงไม่มีใครรู้จักนะ
โดยเราจะเห็นผลงานของทั้งสองท่านอยู่เรื่อยนะฮะ
แล้วก็ความสวยนี่ก็เห็นไหมล่ะเป๊ะปัง
ล่าสุดนะฮะ สาวนุ่นแล้วก็

ถูกจิ้นหนักมากเมื่อมีภาพคู่น่ารักน่ารักมุ้งมิ้งลงโซเชียลนะครับ
แคปชั่นว่าโลกมันเอียง

แล้วก็คอมเมนต์ขอละครคู่กันสักเรื่องได้ไหม

แต่ปีหน้าเขาบอกว่ากระแสปกติทุกวันนี้เป็นคู่วายใช่ไหมเธอ

กลายเป็นว่าเทรนด์มาใหม่โอเคสามสี่ปีที่ผ่านมาเนี่ย
เทรนด์กระแสคู่วายเยอะเหลือเกิน
เขาบอกว่าคอยดูนะปีหน้ายูริจะเข้ามาแทนที่

วัดเขาก็เตรียมปีหน้าเขาบอกว่าโอเคล่ะ

ว่าปีนี้เปิดเนี่ยปีหน้าฉายกระจุยกระจายเลย

อุ้ยทายเป็นใครอะ เปิดเข้าไปดูพี่ เอาอีกแล้วเหรอเจี๊ยบเมื่อวานเขาบอกคนบาดเจ็บสาหัสกันเหรอ

เยอรมัน กับญี่ปุ่น เยอรมันแพ้ญี่ปุ่น

คือดาราที่ตึกอะไม่ทำอะไรกันเลยเธอ
ดูฟุตบอลใช่ไหมไม่เพราะว่าเมื่อวานนี้คนลุ้น อย่างเงี้ย
คู่นี้เหมือนกันเขาเตะกันตั้งแต่กี่โมงเธอ ใช่ เมื่อคืนคู่นี้จะประมาณสี่
วันมีสามคู่เนอะแต่เมื่อวานนี้ วันนี้มีหลายคู่เนอะ วันนี้เห็นมีหลายคู่นะคะ วันนี้สี่คู่
ฉันเห็นตั้งแต่แบบว่าจะเข้ารายการหรืออะไรทุกคนอย่างเงี้ย แล้วแบบ คนดูฟุตบอลไง

คนติดตามฟุตบอลทุกวันจริงตอนนี้
วันนี้ก็จะมี ช่องทางธรรมชาติมันไม่ชัดกันบางที
วันนี้จะมีสวิตช์คาเมลูนกำลังเตะกันอยู่กำลังจะจบ

มีอุรุกวัยแล้วก็มีเกาหลีใต้

เขาบอกว่าที่ที่บอลไม่เข้าเพราะอากาศมันร้อนหรือเปล่าเธอ

บอลร้อนก็เลยเตะไม่ออกกันหรือเปล่า
ไม่หรอก ไม่เกี่ยวหรอกพี่

มันอยู่ที่จังหวะอะไรหลายอย่างเลย

ในสนามในสนามไม่มีแอร์มีแอร์สนามเดียว
ก็นั่นแหละสนามที่มีแอร์เขาก็เตะกันได้
แล้วเขาเขาร้อนกันหรือเปล่าเธอก็เลยเตะกันแปลกเธอ

ฟอร์มบางทีมที่จะได้ชนะกระดันแพ้

ก็จะมีรอบที่อย่างบอกไปของอาเจนติน่ากับซาอุดีอาราเบีย

ใช่เนี่ยเดี๋ยวพี่หนุ่มก็ต้องเล่าข่าวนี้ให้ฟัง ลอยใช่ไหม
แจกคนละคัน มาอามีน

แฟนคลับเองเขาก็เป็นห่วงประจำการทหารแนวหน้าค่ะ
ก็จะเข้ากรมเพื่อเกณฑ์ทหารนะคะ
ในวันที่สิบสามธันวาคมนี้ตามกฎระเบียบ
โดยจีนเป็นสมาชิกที่มีอายุมากที่สุด
แล้วก็เป็นคนแรกของวงที่จะเกณฑ์อาหาร
รายงานระบุบอกว่านักร้องหนุ่มจะมีอายุครบสามสิบปีนี้นะคะ
แล้วก็มีการยื่นยกเลิกคำร้องขอผ่อนผันการเกณฑ์ทหารเมื่อปลายเดือนตุลาคมที่ผ่านมา
ก่อนจะประจำการหน่วยทหารแนวหน้า จึงสร้างความตนกตกใจอะค่ะคือวิตกกังวลกับแฟนคลับทั่วโลกเลย
ที่เป็นแบบเป็นห่วงในเรื่องของความปลอดภัยของศิลปินคนโปรดโดยเฉพาะในช่วงที่เกาหลีใต้และเกาหลีเหนือมีความตึงเครียดอย่างต่อเนื่อง

สีมาเอาขึ้นนี่ เออใช่แม่ เฮ้ยแม่ อุ้ยพี่มด เสื้อเดียวกันเลย อุ้ยแม่เป็นอะไรแม่ อีเซ่ โอ้ นี่เป็นไงล่ะ เขาใส่

พอแล้วค่ะเบรกค่ะเดี๋ยวกลับมากันค่ะ

อังกฤษเองค่ะเขามีการออกมาเผย

กำลังเจรจาเรื่องของการเทคโอเวอร์ อืม

เนี่ยเขาแบบบอกกันมาเป็นแบบนี้ซึ่งไม่รู้ว่าจะเป็นยังไงบ้างนะคะ
หลังจากเข้ามาเทคโอเวอร์ทีมด้วยมูลค่า เจ็ดร้อยเก้าสิบ ล้านปอนด์เมื่อปี สองพันห้า นะคะ
แต่จะร่วมกับกลุ่มทุนเพื่อซื้อสโมสร
โดยสื่อในอังกฤษยังเปิดเผยอีกค่ะบอกว่ามีกลุ่มทุนหลายกลุ่ม
แล้วก็มีการคาดเดาว่าการเทคโอเวอร์จะใช้เงินสูงถึง เก้าพัน ล้านปอนด์ โอ้โห
ถ้าคิดเป็นเงินไทยก็คือประมาณ สามแสนเจ็ดหมื่นแปดพัน ล้านบาท แต่เขาก็
นี่ไงเป็นเก้าพันล้านปอนด์
ถ้าตกลงจบตรงนี้ได้ที่เก้าพันล้านโอ้โห
สูงสุดในโลกทันทีเป็นทีมกีฬาที่มูลค่าสูงมาก
พี่ถ้าคิดเป็นเงินไทยสามแสน กว่าล้าน

ล้านบาทนะพี่ แค่ขายเสื้อก็รวยแล้วนะพี่แบบได้กำไรเยอะนะ

คนเขาก็กังวลเพราะว่าหลังจากตัวของโรนาโดออกไปเขาคิดว่าหุ้นจะตกแต่หุ้นดันดีดขึ้น

คุณหนุ่มนี่ไงที่เขาบอกว่าแบกรถสรอยเจ้าชายซาอุที่เพิ่งเสด็จมาเมืองไทยใช่ไหมอืม

นะครับคือสื่อต่างประเทศก็รายงานนะบอกว่า มูฮัมหมัดบินซัลมานนะฮะ
ท่านก็เป็นมกุราชกุมารของซาอุดิอาระเบียนะครับ
ได้อัดฉีดรถนะฮะโรลส์รอยคุณผู้ชมครับ คือราคากว่า

หลังทีมชาติซาอุพลิกเอาชนะอาร์เจนตินา สองหนึ่ง นะครับ

เป็นรถยนต์เพียงรุ่นเดียวนะครับที่ได้รับการขนานนาม
ในราคาของรถเนี่ยอยู่ที่ประมาณสัก สี่แสนหกหมื่น ถึง ห้าแสนห้าหมื่น เหรียญสหรัฐ
คิดเป็นเงินไทยก็ประมาณสัก สิบหกถึงสิบเก้า ล้านบาท

แต่ถ้าในประเทศไทยเนี่ยโดนภาษีไม่รู้เท่าไหร่
โดนขึ้นกระโดดขึ้นมาไม่รู้กี่เท่าตัว
เนี่ยนะ โอ้โหมันมัน ห้าสิบหกสิบล้านเนี่ยเหรอ

อืม ขณะที่ราคาหนายขายในประเทศไทยสูงสุดถึงห้าสิบสามล้านบาท
แต่ซื้อแจกคนละคันเลย
ครับ นี่ห้าสิบสามล้าน
ชนะแมชวันนั้นน่ะได้แจกทุกคนเลย
คนละคันหมายว่าที่จำนวนผู้เล่นสิบเอ็ดคนหรือรวมทั้งทีม

โอ้ว้าว ก็น่าจะเอาทั้งสิบเอ็ดคนนั้นน่ะถูกต้องไหมล่ะ
มีทีมมีสำรองมีคนอื่นอีก

เอาละพรุ่งนี้กลับมาเจอกันฮะ

กว่าใคร ใหม่กว่าเดิม เพิ่มเวลา